เราถามคุณผู้ชมไปว่าอยากให้ซันตาคลอสมาให้อะไร
แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของซันตูคลอส
ซานตูนี่ ขอแท็กมือหน่อยนี่แบบนี้ ยิ้ม ยิ้ม ซานตูคลอสมาแล้วอลบให้ซานตูซานต้าใช่ ยิ้มคุณลองถามดูสิ วันนี้ยิ้มนะเนี่ย
แล้วก็มีมติออกมาหลายอย่างเลยนะที่จะให้กับคนไทย
หลายกระทรวงก็ขานรับทั้งมหาดไทยคมนาคมพลังงาน
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าประชาชนอย่างเรา
จะได้ของขวัญอะไรเป็นแพ็คเกจเลยนะคะ
ทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงผลการประชุมครม.
โครงการของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนประจำปี หกสาม นะคะ

อย่างกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ย
สำหรับสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำของภาครัฐ
คือให้คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นถ้าเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
ให้คิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือน
จากเดิมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ต่อเดือนก็ลดลงมา
แต่ถ้าเกิดว่าเงินต้นมันเกินกว่า ห้าพัน บาทค่ะ
ก็ให้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือน
แต่ว่าจากเดิมอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะคะ

ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึง สอง กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ
เงินไม่พอก็เอาไปฝากไปตึ้งเอาไว้ได้
ใช่โรงรับจำนำของภาครัฐค่ะ
จากกระทรวงมหาดไทยแล้วเราไปต่อกันเลยที่กระทรวงคมนาคม
เขาก็จะยกเว้นค่าผ่านทางสี่เส้นทาง
เผื่อใครจะเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่นี้นะคะ
ก็คือทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและเก้า
ทางพิเศษบุรพาวิถี
ทางพิเศษกาญจนาพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์นั่นเอง
ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ยาวไปจนถึงปีหน้าค่ะสามมกราคมเลยนะคะ
คือมอเตอร์เวย์สายชนบุรีกับที่ไปบางปะอิน

ส่วนการขยายเวลาเปิดให้บริการรถไฟฟ้าแล้วก็ Airport Rail Link
คือบางคนจะไปฉลองไงอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ก็สามารถไปใช้บริการได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ฉลองกันเสร็จแล้วเขาดาวน์เสร็จแล้วยังไม่ต้องรีบกลับ
เพราะว่าเปิดให้บริการถึงตีสองของวันที่หนึ่งมกราคม
อันนี้คือ Airport Rail Link นะคะ
เฉลิมรัชมงคลหรือว่าสายสีน้ำเงิน
กับสายฉลองรัชธรรมสายสีม่วงเนี่ย

ไปจนถึงตีสองของวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ
มาดูกระทรวงพลังงานกันบ้างค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำมัน
จะมีผลวันนี้ไปจนถึงสิบมกราคมนะคะ
แล้วก็ให้บริษัทปตทจำกัดมหาชนเนี่ย
ตรึงราคาน้ำมันทุกประเภทตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมไปจนถึง สอง มกราคม
เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางช่วงปีใหม่
แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งขึ้นนี่ที่ดิฉันบอกไป เออ ใช่ใช่
ค่าน้ำมันเพิ่งขึ้นดีเซลปรับขึ้นห้าสิบสตางค์

แต่หลังจากนี้ไม่ปรับขึ้นมากกว่านี้แล้วนะคะให้ตรึงราคาเอาไว้
ก็จะทำต่อเนื่องไปอีกสี่เดือนมกราไปจนถึงเมษาเลยค่ะ
ทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกสี่ ต่อหน่วยนะคะ
บาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะคะ
แหมท่านน่าจะสั่งตรึงค่าโทเวย์ด้วยเนอะ